เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิง

เธอเข้าไปช่วยผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งถูกแฟนทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บได้รับความ
ช้ำแล้วผู้ชายคนนั้นก็ยังทำร้าย

แฟนกันแล้วผู้ชายเนี่ยก็
ที่เข้าไปแยกเข้าไปเป็นพลเมืองดีเนี่ยค่ะคือมีการ เราก็จะเห็นว่าเธอก็สู้กับสวนกับเตะไปครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าคือผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีสงบลงเนี่ยค่ะนี่อันนี้คือคนที่เข้าไปช่วยนะคะแล้วก็มีปากเสียงด้วยนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นลากนะ ตามสิทธิพื้นฐานแล้วช่วย มึงเตะกูเปล่า
คนที่โดน ไม่ตามสิทธิพื้นฐานไม่มีสิทธิ์ครับ ตามสิทธิพื้นฐานทางกฎหมายแล้วไม่มีสิทธิ์มัน โอ้โหเก่งว่ะ เออไม่
ตามสิทธิพื้นฐานก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิงก่อนนะคะ แต่กูไม่ทำมันทำไม
ผมไม่ทำเขาผมไม่แตะตัวเขา แล้วแล้วที่คุณทำแฟนคุณ
แจ้งความได้เพราะตอนนี้บุกรุกยามวิการพี่ได้โทร

ผมพักที่นี่มาตั้งแต่เดือนแรกที่เขาเช่าอย่าเถียงไม่รู้อย่าพูด

เขายินยอมที่จะให้ผักที่นี่นะตั้งแต่ว่าทางกฎหมายคือการยินยอม
โอ้โหเอากฎหมายมามาสวนกันเลยค่ะ
วัดวัดกันเลยค่ะนะคะเอาข้อกฎหมายมาเถียงกันนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เถียงเรื่องนี้กับคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ
ตำรวจมาก็เถียงกับตำรวจต่อด้วยค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าของเจ้าของร่วมไม่ใช่เจ้าของ เอาแล้ว เอาทำไมอะ ทำไม เราเราฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องไหม บอกให้แยกกันออกไปทำงานก่อน ไป
ฝากแป๊บนึงเดี๋ยวว่าหนูขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า

มาได้นะตำรวจอะกูไม่ทำอะไรมึงก่อนนะ มาดิ
จะไปโรงพักมันก็วิ่งมาอย่างนี้ไง ไม่

เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ไม่ยอมเลยนะคะ
คืออันนี้คือผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดี

ส่วนใหญ่ก็มาตำหนิการกระทำที่ไม่เหมาะสม

ส่วนผู้หญิงในคลิปบอกว่า

เพราะว่าไม่อยากให้ครอบครัวเห็นค่ะ
คือก็มีคนแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ผู้ชายในคลิปเนี่ยคุ้นหน้านะ

คือพอคลิปนี้มีการแชร์ไปเยอะคน

ตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีคนรู้จัก
จากรายการชื่อดังรายการหนึ่งนะคะ

ที่ทำให้คนรู้จักเขาในวงกว้าง
ก็คือมีประวัติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพัน
เพราะเคยเป็นข่าวในคดีเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า

แล้วชื่อเขามาติดประกาศอยู่ในเว็บไซต์
เตือนภัยการซื้อขายออนไลน์มาแล้วด้วยค่ะ
เจ้าตัวก็เคยถูกสารออกหมายจับ
และถูกควบคุมตัวดำเนินคดีเช่นเดียวกัน
โอ้ก็เคยออกรายการดัง
แล้วก็เคยถูกออกหมายจับถูกควบคุมตัวด้วยนะคะ

ครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ นี่ค่ะ อืม